หลายคนคิดถึงพี่เวียสุโกลวัฒน์ค่ะกลับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
กลับมาจากออสเตรเลียนะคะแล้วก็กลับมาสร้างความสุขอีกแล้ว

ที่แล้วเคยนำเสนอไปแล้วนะคะการร้องเพลงแบบเพี้ยนของเขาเนี่ยแหละ

นะคะแต่ว่าถึงจะเพี้ยนแต่ก็รักนะจ๊ะ
ล่าสุดค่ะพี่เวียกลับมาแล้วค่ะพร้อมกับกีต้าตัวโปรดตัวโปรดตัวเดิมนี่แหละค่ะ
แต่เพิ่มเติมคือการแซวตัวเองค่ะบอกว่าเป็นนักดนตรีวันพีช
ล่างอะคุณผู้ชมเอออันนี้แซวเล่นนะคะซึ่งพี่เวียก็มาในคอนเซปต์เดิมค่ะก็คือไม่ใส่เสื้ออยู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
แต่รอบนี้เปลี่ยนจากมุมหน้าบ้านมาเป็นมุมในบ้านค่ะ
ส่วนเพลงที่พี่เวียเขาเลือกมารอบนี้นะคะไม่รู้ว่าตั้งใจจะสื่อไปถึงน้องเบลล่าหรือเปล่า
เพราะว่ามีคำว่าคิดถึงแล้วก็ฝากไปกับลมฝากไปกับฟ้า
เนื้อเพลงก็มาขนาดนี้คุณผู้ชมอะไปฟังเสียงคุณเวียกันหน่อยค่ะ ฝากความคิดถึง ไปกับลม ที่พัดผ่าน สุดขอบฟ้า
ใครว่าเพี้ยนเพราะอยู่นะ

แล้วต้องบอกว่าอินเนอร์ในการร้องเพลงของพี่เวียโอ้โหขออนุญาตแซวหน่อยนะคะ
มันเคิบเคลิ้มเหลือเกินโดยเฉพาะที่ฉันฟังไป

คุณผู้ชมมาดูแฟนคลับเขาเม้นต์กันดีกว่าค่ะ
คอมเมนต์กันมาโอ้โหรูปหัวใจกันรัวเลยค่ะ

อยากให้พี่เวียไปออกรายการแข่งร้องเพลง
เพราะว่าเห็นพี่เวียชอบโชว์เสียงร้องอยู่บ่อยค่ะ
ไม่รู้ว่าพี่เวียจะใจอ่อนหรือเปล่านะคะ
นี่ก็นั่งนับวันรอนะว่าพี่เวียกับเบลล่าเขาจะได้เจอกันหรือเปล่า
เดี๋ยวคงมีภาพออกมานะคะ
ถ้าเขาได้แบบว่าเออได้กินข้าวได้ดินเนอร์กันสักมื้ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ว่าแบบนี้ก็ดีนะคะบรรยากาศช่วงนี้ฝนตกบ่อยเลยเนาะ
ก็รอลุ้นไปแล้วกันนะแฟนค่ะคุณผู้ชมค่ะ